ที่จังหวัดเลยมีเหตุการณ์พี่ชาย
พี่ชายเสพยาบ้าจนหลอน

สุดท้ายเนี่ยจับคนในครอบครัวเป็นตัวประกัน
แล้วก็หนีเข้าป่าอ้อยไปค่ะคุณผู้ชม
นี่คือเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจเขาไปควบคุมตัวได้นะคะ
เช้าวันรุ่งขึ้นไปคุมตัวได้ภายในวัดนะคะ
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำค่ะ
ตำรวจสพภูกระดึงคือเหตุการณ์นี้ตอนแรกเนี่ยได้รับแจ้ง
บอกว่านายพงศักดิ์อายุสามสิบเอ็ดปีเกิดหลอนยาบ้า
แล้วอ้างว่ามีคนตามฆ่าก็จับน้องฟ้านะคะ
เป็นน้องแล้วก็นายชินนะคะเป็นน้องเขย
จับสองคนนี้ค่ะหนีเข้าป่าอ้อยไปตั้งแต่เมื่อคืน
แล้วนายชินก็หนีออกมาได้ตั้งแต่เมื่อคืนเหมือนกันนะคะ
ส่วนน้องฟ้าที่อายุสิบปีเนี่ยก็เพิ่งหนีออกมาได้ตอนเช้านะคะ
อยู่ที่วัดเทพนิมิตรห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลค่ะ
ตำรวจก็เลยนำกำลังชุดสืบสวนพร้อมผู้ใหญ่บ้านชาวบ้าน
ไปรับตัวน้องฟ้าแล้วก็ตามไปจับกลุ่มตัวนายพงศักดิ์พี่ชาย
หลอนยาบ้าไปจับได้ในวัด น้องฟ้าเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนที่พี่ชายจับตัวไปเนี่ยเอามีดขู่ไม่ให้หนี
ไม่อย่างนั้นจะทำร้ายจนเมื่อเช้าพี่ชายเดินมาที่วัดเทพนิมิตร
เธอก็เลยอาศัยตอนที่พี่เผลอวิ่งมาบอกให้ชาวบ้านช่วย
แต่ก็โดนมีดบาดตามแขนขาไปสองสามแผล
แม่ให้ข้อมูลบอกว่าลูกชายเลิกกับภรรยามาสองสามเดือน
แล้วก็หันไปเสพยาจนหลอนว่ามีคนตามฆ่า
ก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นค่ะ เขาจะเป็นประสาทหลอนเขาก็พาน้องไป มีน้องสาวแล้วก็น้องเขย แต่น้องเขยอะหลุดออกมาได้ก็เลยมาบอกแม่ ว่า ก็พา
นี่ค่ะนายพงศักดิ์เนี่ยก็ถูกคุมตัวไปสอบปากคำต่อที่สพภูกระดึง
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
จับน้องสาวอายุสิบขวบกับน้องเขยไปเป็นตัวประกันค่ะ